คุณผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
ตัดเพาะถามถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ว่าระหว่างหนึ่งชีวิตกับเลขสิบสามหลักนั้นอะไรสำคัญกว่ากัน
เป็นการโพสต์หลังจากที่พ่อของเธอไปเข้ารับการรักษาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าถูกชายสี่คนไปรุมซ้อมถึงบ้านพักทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
คาดว่าผู้ชายที่รุมซ้อมนั้นจะเป็นกลุ่มแก๊งทวงเงินกู้นอกระบบนะครับที่มาทวงหนี้โหด
แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลต้องการเลขสิบสามหลักในบัตรประชาชนของพ่อ
ก็เลยมีการถามถึงว่าเรื่องนี้นั้นอะไรสำคัญกว่ากันนะครับ

คือว่าเขาอาการหนักคือฉุกเฉินคือต้องรักษาก่อน
ลูกสาวคนนี้กำลังบอกเล่าสิ่งที่ติดใจ
หลังพาผู้เป็นพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แต่เมื่อไปถึงหมอและพยาบาลกับแทนที่จะรีบพาไปรักษา
แต่กลับบอกให้ต้องรอเลขบัตรสิบสามหลักที่ตัวเองและญาติไม่ได้เตรียมมา
ทั้งที่อาการของผู้เป็นพ่อขณะนั้น
เรียกได้ว่าแทบปางตายแล้ว
โดยหลังเกิดเหตุเธอได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดลงเฟซบุ๊คส่วนตัวทันที
พร้อมตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าเหตุใดเลขสิบสามหลักจึงมีความสำคัญมากกว่าชีวิตของคนที่อยู่ตรงหน้า
ทั้งที่สภาพตกอยู่ในกองเลือด
แต่หมอและพยาบาลกลับยังเพิกเฉย
พร้อมทวงถามระหว่างเลขสิบสามหลักกับชีวิตคน
สุดท้ายแล้วอะไรสำคัญมากกว่ากัน
ทีมข่าวพยายามไปสอบถามกับโรงพยาบาลตามโพสต์
สุดท้ายทราบชื่อคือโรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชนบุรี
แต่ผู้บริหารกลับไม่ยอมตอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ชี้แจงว่าขณะถามเลขสิบสามหลักกับญาติคนป่วย
หนึ่งในลูกสาวกลับไม่เข้าใจจนมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ยืนยันว่าเป็นหลักปกติที่ทุกโรงพยาบาลปฏิบัติกัน
และขณะนั้นอาการของคนป่วยสาหัสเกินกว่าที่โรงพยาบาลนี้จะรักษาได้
จึงส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากกว่า
พร้อมรับปากว่าหลังจากนี้ จะต้องเรียกทุกหน่วยมาปรับแผน
เพื่อปรับปรุงให้ดีมากกว่านี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน